ช่วงนี้เรายังอยู่ในช่วงของเรื่องของสัตว์โลกน่ารู้

ใครที่กลัวงูก็เอามือบางนิดนึงแล้วกัน

มันเลื้อยเข้าไปในรถจักรยานยนต์ของครูสาว

ไม่รู้ว่าให้ไม่ได้หรือยังไงนะคะ
พนักงานเทศกิจเทศบาลตำบลพิมาย

อุปกรณ์การจับงูแล้วก็เครื่องมือช่าง
รื้อส่วนประกอบรถจักรยานยนต์

ทอผู้เท่า สามหกศูนย์

หลังจากที่นางน้ำฝนพรมรัก

ใครก็ได้มาจับงูออกจากรถให้ที

กราบไหว้อยู่ข้างรถจักรยานยนต์ของตัวเองเลย

งูก็เลื้อยออกมาจากรถอย่างรวดเร็วค่ะ

ความยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตร
เจ้าหน้าที่เขาก็เอาปล่อยเข้าคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ